คดีสารวัตรสัวเงียบไปสักพักหนึ่ง
เมื่อวานมีความคืบหน้าแล้วนะครับ
ตำรวจกองปราบปรามลงพื้นที่สิบหกจุดทั่วประเทศนะครับ
ในพื้นที่สำคัญมีหกจุดนะครับ
ไปจับผู้ต้องหาเก้าคนในเครือข่าย
คนนี้เนี่ยนะดูแลเส้นทางการเงินเลยนะ ดูคลิปต่อไปจับฮะ ค่ะ เปิดประตูหน่อยครับ
มาเปิดอะ

นี่คือตำรวจกองปราบปรามครับนำหมายค้นเข้าค้นบ้านหลังหนึ่ง
ซอยลาซานสามสิบสองย่านบางนา เป็นบ้านของนายธนนัทอายุสามสิบสองปี
เป็นเป้าหมายและเป็นตัวการสำคัญที่ดูแลบัญชีกับเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ของสารวัตรสัวครับ
นาทีไม่ยอมเปิดไม่มีใครออกมาก็งัดบ้านเข้าไปสิครับ
เข้าไปในบ้านตำรวจไม่เจอธนัดนะครับแต่ไปเจอทรัพย์สินโอ้โห
มีค่าหลายรายการมีอะไรบ้างโมเดลของแท้จากญี่ปุ่นหลายชิ้น
กระเป๋าแบรนด์เนมหลากหลายยี่ห้อนะครับที่หน้าบ้านมีรถยนต์คันหนึ่ง
แล้วรถไฟฟ้าอีกคันหนึ่งจอดชาร์จไฟอยู่ตำรวจอายัดทรัพย์สินทั้งหมดไว้ตรวจสอบครับ
จากนั้นตำรวจก็ตามจับนายธนนัทนะครับคือเขาแยกกันไปคุณผู้ชมไปหลายจุดที่ผมบอก
ที่คอนโดมิเนียมย่านศรีนครินทร์เจ้าหน้าที่จึงแสดงหมายจับนะครับให้ทราบนะครับ
แล้วก็ไปค้นห้องพักเจอเงินสดล้านหนึ่งฮะ อุปกรณ์สื่อสารคอมพิวเตอร์และสมุดบัญชี
พันธุ์ตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการปราบปรามระบุว่า
ผู้ต้องหาที่ออกหมายจับล็อตนี้เป็นล็อตใหม่นะมีเก้าคนด้วยกันนะครับ
มีธนนัทนี่แหละเป็นตัวการหลัก การตรวจค้นวันเดียวกันนะครับสิบหกจุดนะฮะ
ทั่วประเทศใช่ไหมนะครับที่ผมบอกว่ามีหกที่ก็คือหกจังหวัดสำคัญ
กรุงเทพนนทบุรีลำปางอ่างทองมหาสารคามและมุกดาหารครับ
เพื่อติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้อง กับเครือ ข่ายของ สารวัตรสัวนี่มีคนบอกว่า figure ราคา สูง ผมไม่ อยากได้
ตามหมายจับนะครับเก้าหมาย จับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับได้สามคนครับ
ก็คือนายธีรพัฒน์อายุยี่สิบแปดปีธนนัทที่ผมว่าเมื่อสักครู่อายุสามสิบสองปี
และนางสาวธีรพันธ์อายุสามสิบสามปีตามภาพที่ปรากฏ
ทั้งหมดถูกแจ้งข้อหามีความผิดฐานร่วมกันจัดให้เล่นการพนัน
สมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงิน
และร่วมกันฟอกเงินเบื้องต้นทั้งสามคนให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาครับ
เนี่ยครับไม่มีก็